ต้องบอกว่าตั้งใจนะอันนี้คือคุณชูวิทย์ก็ตั้งใจใช่ไหม
เพราะว่าก็โหวตนายกรอบที่จะถึง๒๒วันอังคาร
แต่คุณชุวิตเขามีนัดแล้ววันจันทร์ก็ต้องแฉตอบตอนจบภาคจบเลย
แล้วสมมุตินะถ้าไปเปิดอีกหนึ่งเรื่องในวันจันทร์
แล้วโหวตวันอังคารมันจะไปต่อยังไง
เพราะว่าล่าสุดคุณชีวิตก็มาตามนัดเลย
เอาเอกสารการซื้อที่ดินที่มันเอ๊ะมันผิดปกติของคุณเศรษฐาที่ตอน
เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่แสนสิริเนี่ยไปมอบให้กับพลตำรวจเอก
สุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นะฮะตรวจสอบหน่อยซินะฮะเอ๊ะมันมีบุคคลที่มันไปเกี่ยวข้อง
กับเรื่องของเป็นกลุ่มนอมินีมีแม่บ้านมีรอปภตลอดจน
เจ้าหน้าที่รัฐนะฮะทั้งอะไรบ้างกรมที่ดินแล้วก็หน่วยงานต่าง
ที่เกี่ยวข้องทีนี้มาสอบสวนให้มันกระจ่างหน่อย
เพราะอันนี้คุณชุวิตบอกนะฮะพฤติกรรมคดีนี้
มันเข้าข่ายอาชญากรรมทางเศรษฐกิจรูปแบบหนึ่ง ค่ะ
ตำรวจต้องตรวจสอบไล่เลยตั้งแต่ต้นการซื้อขายที่ดินย่านสารสินเนี่ย
เลี่ยงภาษีหรือเปล่าการแยกโอนที่สิบสองวันสิบสองคน
มันถูกต้องไหมรวมทั้งต้องเรียกสอบคุณหมอ
เป็นนายแพทย์ของโรงพยาบาลดังแห่งหนึ่งคุณเจรจาขายที่กับใคร อืม
นะฮะทั้งที่มีการนำหลักฐานส่งตรงให้กับบิ๊กโจ๊กไปแล้ว
เพราะเชื่อมั่นเลยว่าตำรวจเนี่ยนะจะตรงฉินแล้วก็จะปิดคดีสำคัญได้มากมาย

การที่แสนสิริเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ดังนั้นจึงเข้าพฤติการฉ้อโกง
นำเงินของผู้ถือหุ้นอันเป็นของประชาชน การกระทำแบบนี้
ย่อมเป็นการผิดกฎหมายหลายบทหลายกรรมด้วยกัน จำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรองผบตร.
จะต้องทำให้เรื่องนี้ชัดเจน มิฉะนั้นตลาดหลักทรัพย์จะกลายเป็นตลาดหลักโกง
มันโกงกันแบบนี้แหละครับ และเงินตอนนี้สี่ร้อยกว่าล้านหายไปไหนครับ
นี่ยังไม่ถึงภาคจบนะเดี๋ยวภาคจบวันจันทร์นะโอ้โหนะฮะ
แต่บิ๊กโจ๊กว่ายังไงก็อะกรณีนี้นะมีคนนำข้อมูลมาร้องเรียนให้ตรวจสอบใช่ไหม
ตำรวจก็ต้องทำหน้าที่ความจริงให้มันกระจ่าง
ถ้าพบว่าผิดจริงก็ต้องดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายทันที

คุณชุวิตเดินทางต่อไปครับไปที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์

ร้องให้สอบบริษัทแสนสิริว่าเอ๊ทำสัญญาการซื้อขายเงินกู้ต่างอะไรเนี่ย
รวมถึงรายรับรายจ่ายทั้งหมดเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า
เนื่องจากว่าคุณชูวิทย์เขาบอกว่าเขาถือเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
เพราะถือหุ้นแสนสิริอยู่ สองหมื่น หุ้น

ก็เลยคำถามคือทำไมก็ถึงได้รู้ลึกรู้จริงอะไรขนาดนั้น

วันจันทร์ติดตามนะนะครับ ค่ะ
ยังอยู่ที่เรื่องของคุณชูวิทย์

หนึ่งในนอมินีที่สงสัยว่านะที่รปภสงสัยว่าเป็นนอมินี
คุณชูวิทย์ไปส่องดูสถานะการทำงานปรากฏว่าเป็นบริษัทเครือญาติของคุณเศรษฐา
นี่แหละครับคุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยอีก
โพสต์เมื่อคืนเปิดหัวว่ารอปภนอมินีของใคร
นะครับคุณชูวิทย์บอกว่าเมื่อขุดแม่บ้านและรอปภขึ้นมา
จากเจ้าของที่ตัวจริงดั้งเดิมนะครับไปเป็นแม่บ้านนางสาวพินิษฐ์
และรอปภอีกสองคนคือนายสมศักดิ์และนายพีรพงศ์
คนสำคัญคือนายสมศักดิ์นะครับเพราะเป็นคนเซ็นชื่อทำนิติกรรมต่าง
จำนองทั้งการขายให้แสนสิริมีลายเซ็นชัดเจน
คุณชูวิทย์บอกรายชัดเจนทั้งที่มีมีหุ้นอยู่แค่หนึ่งหุ้น
จากหนึ่งล้านหุ้นแสนสิรินะครับผมอ่านตามคุณชูวิทย์นะขออภัย
โยนขี้ว่าเป็นนอมินีของคนขาย ความจริงดังกล่าวปรากฏนะครับ
รปภสมศักดิ์ที่เป็นนอมินีทำงานอยู่สังกัดบริษัทรักษาความปลอดภัย
ถือหุ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นพี่สาวของนายทศพงศ์จารุทวีหรือขงเบ้ง
อันนี้คุณชูวิทย์พูดส่วนขงเบ้งเกี่ยวข้องกับนายเศรษฐาอย่างไร
ก็ต้องบอกว่าเป็นคนข้างกายและเป็นคู่เขยนะครับ
หากปฏิเสธก็ต้องไปดูรายชื่อผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับเจ็ดของแสนสิริ
คือนางสาวระวีวันจารุทวีเป็นลูกสาวคนเดียวของนายทศพงศ์จารุทวีนั่นเอง
รอปภที่ทำงานบริษัทนี้มีความเชื่อมโยงไปถึงแสนสิริอย่างนี้
แท้จริงเป็นนอมินีของคนซื้อคือแสนสิริที่เกี่ยวพันตามรูปข้างบน
ยังนั่งจิบน้ำชาเช็คอินที่ออฟฟิศแสนสิริสบายใจเฉิบ
แถมยังถือหุ้นอีกสี่บริษัทที่เกี่ยวยงกับแสนสิริ
ไล่รายละเอียดมาเนี่ยนะนะครับนอมินีรวพสมศักดิ์
ชัดเจนว่าเป็นนอมินีของแสนสิริ
รายละเอียดต่างได้ส่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานไว้แล้ว
นอมินีคนซื้อคนขายเจ้าหน้าที่ที่ดิน
เตรียมเรียงตัวรอไปสอบปากคำคุณชูวิทย์ว่า
และคุณผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ยทำให้
ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าเพื่อไทยยืนยันชัดเจนว่าเสนอชื่อคุณเศรษฐา อืม
เป็นแคนดิเดตในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
มีเสียงออกมาแล้วว่าคุณเศรษฐาอาจจะต้องชี้แจงเรื่องนี้

ถึงแม้ว่าทางทางประธานอย่างอาจารย์วันนอร์บอกว่า
จริงที่ผ่านมาไม่ต้องมาแบบมา มีการ ออกมาแ สดงวิสัยทัศน์ อ่า แสดงวิสัย ทัศน์
นั่นแหละนั่นแหละเพราะว่าเขาไม่เคยมีทำกันมา
แต่สวบางส่วนแล้วก็เสียงของพักการเมืองบางส่วนบอกว่า

ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพื่อไทยจะพลิกเกมอันนี้ไหม
จะเอาแคนดิเดตคนอื่นมาไหมแล้วมันจะส่งผลอะไรยังไงหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูค่ะเพราะว่าอาทิตย์หน้า
ก็เข้มข้นเหลือเกินจันทร์อังคารที่ต้องจับตารอดูนะ